สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้คือว่าตั้งใจที่จะไปแจกถุงผ้า
ปัจจุบันเนี่ยปริมาณขยะเริ่มค่อนข้างเยอะใช่ไหม

ที่ทำสิ่งดีๆมอบให้โดยการที่แบบว่า

ทุกคนสามารถใช้ถุงผ้าได้หมด
คือตอนนี้ก็คือว่าเรามีขยะค่อนข้างเยอะมากเลย
ทั้งในบ้านเราเองทั้งสถานที่ทำงาน
ทั้งที่โรงเรียนหรือตามออฟฟิศต่างๆ
ขยะเยอะแบบเยอะแยะมากมาย

อ้าวถุงอะเราใช้ถุงทุกวันใช่ไหม
การซื้อกับข้าวในการแบบว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่น

วันนี้ก็เฟี้ยวฟ้าจะมาทำถุงผ้า

ก็ออกแบบดีไซน์ตามสไตล์เฟี้ยวฟ้าว
วหัวใจจะได้แบบ
เราต้องแบบว่าเรียบอย่าเยอะ
เพราะว่าเผื่อคนถือขี้อายไง
คือถุงผ้าเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลายครั้ง

มันเชยอะแบบมันดูแบบสะพายแล้วแบบไม่เดินอะไรเงี้ย

ใช้คำเก๋หรือการวาดรูปอะไรก็ได้

เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมมากเลย

นี่เล

กับมือเฟี้ยวฟ้าว limited ค่ะ
ใช้ถุงพลาสติกลองเปลี่ยนเป็นถุงผ้าดูนะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่าวันนี้แจกไป ยี่สิบ ใบ
มีคนใช้ประมาณแค่สิบใบหรือห้าใบ

เฮ้ยลดปริมาณขยะอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าวันนี้นะคะก็รณรงค์ให้คนเนี่ย
มาหันใช้ถุงผ้าให้แบบว่าช่วยกันลดปริมาณขยะ

วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่เราเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กก็กลายเป็นกลุ่มใหญ่

แล้วก็ลดปริมาณขยะให้น้อยลงค่ะ